และเช่นเคยครับ วิเคราะห์บรรยากาศภาพรวมเศรษฐกิจแบบนี้
วางแผนปรับกลยุทธ์อย่างไรสำหรับพอร์ตการลงทุนนะครับ
เราพูดคุยกันในวันนี้กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน
และอีกหนึ่งท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ

เมื่อวานตลาดหุ้นไทยนี่เล่นสไลเดอร์เลยนะ
ทางฝั่งยุโรปลงเราขึ้น
ตอนนี้อเมริกาขึ้นเราลง เราลงนะฮะ
นะครับ ซึ่งตลาดหุ้นไทยนี่ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดสองเจ็ด จุดนะครับ

สถาบันนะ นะครับ สถาบันในประเทศนะฮะ
กับคนที่กลับเข้ามาซื้อสุทธิพันกว่าล้านเนี่ยครับก็คือ นักทุนต่าง ชาติ ต่างชาติ
เมื่อวานตลาดหุ้นนี้ตอนเช้าเปิดมาก็อยู่ในแดนบวกสักพัก
พอบ่ายนี่ลงหนักเลยพอปิดตลาดกลับมาใกล้บวกอีก
โอ้โหนี่เล่นรถไฟเหาะหรือยังไงนะ นะครับ
เพราะฉะนั้นใครลงทุนช่วงนี้ก็จับตาดูดีๆนะครับ

เขาเริ่มมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตนิดนึง ครับ

ดาวโจนส์นะฮะก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โหบวกกลับมาค่อนข้างดีทีเดียวนะ
เพราะก่อนหน้านี้นี่ก็มีข่าวฮึ่มๆแล้วก็ดูเป๋ไปเป๋มา
ตอนนี้กลับมาดีแล้ว นะครับ เกิดอะไรขึ้นน้องแม็ก ครับ
แล้วก็ถ้ามาดูโอ้โหจริงๆสัปดาห์ก่อน
จะเห็นได้ว่าข่าวที่มากระทบกับเรื่องตัวตลาดหุ้นโดยเฉพาะอเมริกานะฮะ
มันก็มาโซนระแวกบ้านเราเหมือนกันนะฮะ
สงครามไง นะครับแต่เมื่อคืนนี้โอ้โห สงครามนั่นเอง
เมื่อคืนมีการเคาะระฆังนะ เป้งเป้งเป้งเป้งเลย

ซึ่งเมื่อคืนก็ปรับบวกมาอีกประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้ามาดูทางฝั่งยุโรปด้วยในยุโรปเห็นว่าช่วงที่ผ่านมา
เราเห็นว่ามันมีเรื่องของเลือกตั้งใช่ไหมครับ

ก็เห็นว่าดัชนีตลาดหุ้นของทางฝั่งยุโรปหลายๆประเทศช่วงนี้ก็เริ่มบวกมาได้นิดหน่อยนะครับ
ผมว่าหลักๆก็ต้องไปตามดูว่าหลังจากเลือกตั้งรอบสองของฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ

เพราะว่ารอบแรกเนี่ยคุณอะไรนะมาครองมากะลอง

รู้สึกว่าสื่อทุกสื่อนี่ติดตามนะติดตามคุณมาครองนะ

ติดตามภรรยาเขา

ก็คือคุณเลอแปง นะ อ่า
คุณเลอแปงนี่ก็รอบแรกนี่ถือว่าแพ้ไป
แต่รอบสองนี่เมื่อคืนผมติดตามข่าวนะ

เขาจะออกมาลุยเต็มตัวเพราะรอบสองนี่คือแพ้ไม่ได้แล้วนะครับ

ถ้าเกิดได้ผลการเลือกตั้งมาเราก็คงจะได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบกันนะครับ ใช่ครับ
ทีนี้ปกติครับพี่เน็ตเวลาช่วงวันหยุดยาวๆเนี่ยนะครับไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมฮะ
โอ้โห ก็ไม่ได้ไปนะ ผมไม่ได้ไปนั่งดูติดตามทุกคนผ่าน Facebook โอ้
เที่ยวกันเต็มเลย ถ้าคนส่วนใหญ่หรือเพราะโดยเฉพาะนักทุนไม่ใช่นักทุนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับ
เวลาเขาจะเที่ยวมาทีหนึ่งนะฮะประเทศไทยถือว่าเป็นเป้าหมายแหล่ง เป็น แหล่งจุดหมายปลายทางอีกที่หนึ่ง หนึ่ง หลักๆเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นเอาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ดูที่สไลด์ได้เลย
นะครับก็คือในกลุ่มของการท่องเที่ยวเนี่ยในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักเหมือนกันนะ
กลุ่มการลงทุนจะเห็นว่าภาคเอกชนไม่ค่อยได้ลงทุน อื
ขณะที่ภาครัฐนี่ลงทุนเพิ่ม สูงขึ้น นะครับ นะครับแล้วก็จะลิงก์ออกมาในกลุ่มของธุรกิจนะ แน่นอนส่วนใหญ่เป็น ภาครัฐเรื่องการก่อสร้างอะไรต่างๆ นะครับ
จะเห็นว่ากลุ่มโรงแรมหรือภัตตาคารในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยบวกได้อยู่ประมาณ
สไลด์ถัดไปนะครับ ก็เอาเปรียบเทียบให้ดูในสไลด์ถัดไปนะครับ
เทียบกับปีต่อปีระหว่างปี ห้าเก้า กับปี ห้าแปด
แปด นะครับ อันนี้เปรียบเทียบยอดเงินที่นักท่องเที่ยวใช้จ่ายกันในประเทศเรา

ปี ห้าเก้า นี่ตัวเลขที่เรารับมานะ ครับ

ก็เติบโตจากปีก่อนอีกประมาณสักสองแสนล้าน

แต่จะเห็นว่าในแต่ละไตรมาสนะครับของการท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ

คนอาจจะไม่ค่อยมาท่องเที่ยวมากนักนะครับ
แต่ก็จะกลับมาดีในไตรมาสสามและไตรมาสสี่นะครับของปีที่ แล้ว อืม

ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของรายรับรวมจากการท่องเที่ยวนะครับ

ก็อยู่ประมาณสัก สองพันห้า

พันล้านนะ เยอะ ทีเดียวนะนะครับถ้า แยก

เพราะว่าอยู่ประมาณสักพันหกร้อยพันล้าน
โอ้นะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ
และปีที่แล้วนี่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะในปีที่ผ่านมา
นะครับ เรื่องของระเบิดที่ราชประสงค์นะฮะ

อ่าโอ้โหกระทบหนักเลยนักเที่ยวจีน
จะเห็นว่าตัวเลขของการท่องเที่ยวนี่ปรับตัวลดลงนะครับ
แต่ก็ยังอยู่ได้ค่อนข้างดีนะ
คือถ้าเทียบกับปีก่อนยังบวกมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่เนท อ่านะครับจะเห็นว่าตัวเลขที่เรามาฝากท่านผู้ชมเนี่ยมูลค่าของการท่องเที่ยวนี่เติบโตสูงทีเดียว

คราวหน้าใช่ไหมน้องมาร์คจะเอาหุ้นที่ลิงก์กับการท่องเที่ยวมาฝากท่านผู้ชมได้ยังไงนะ โอ้โหในกลุ่มท่องเที่ยว
มีบริษัทห้างร้านต่างมากมายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้อยู่ในตลาดทุนให้ทุกคนลงทุนได้อยู่แล้วนะครับ